คือสถานการณ์ของโควิดสิบเก้าในบ้านเราตอนนี้เนี่ย
ใกล้จะหยุดยาวช่วงสงครานเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าการแพร่กระจายเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยมันเกิดขึ้น
เนื่องมาจากเรื่องของผับในพื้นที่ทองหล่อที่กรุงเทพนะครับ
วันนี้มีบุคคลในแวดวงบันเทิงเยอะแยะหลายคนนะครับ
ที่ออกมาบอกว่าคงจะต้องกักตัวหรือว่าไปตรวจหาเชื้อ
คนที่ทำงานในพื้นที่ผับย่านทองหล่อที่ติดโควิดสิบเก้าก็มีหลายคน

ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกรุงเทพมหานคร
โพสต์ข้อมูลนะครับ โดยบอกว่า กลุ่มก้อนจากผับย่าน
กรุงเทพเนี่ยกระจายไปหลายจังหวัดในตอนนี้
เดี๋ยวค่อยไล่ดูไปนะครับทุกผู้ชมครับ
คืออย่างวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสองร้อยห้าสิบคนนะฮะ

แต่พื้นที่กรุงเทพเนี่ยโคศกกอทมนะครับ
บอกว่าจากการสอบสวนโรคนะฮะ
พบผู้ติดเชื้อถ้ากระจายไปที่ปฐุมธานี

มีประวัติไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวรังสิต
แล้วเชื่อมโยงกับครอบครัวนักร้องนักดนตรีห้าราย
ที่ไปเล่นดนตรีไปร้องเพลง
ไปเที่ยวในสถานบันเทิงหลายแห่งในพื้นที่กรุงเทพ
หรือว่านนทบุรีนครปฐมด้วยนะครับ
แล้วก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อที่มีประวัติเดินทางไปเที่ยว
ในสถานบันเทิงย่านทองหล่อหลายคนตอนนี้ก็ออกมาเปิดเผยแล้ว
นะฮะว่าเขาไปทำงานที่นั่นแล้วก็ติดเชื้อก็ต้องไปตรวจหาเชื้อ
กัน ผู้ติดเชื้อในส่วนของการสอบสวนโรคเนี่ย ที่พบใน
กรุงเทพเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ย่านทองหล่อนะฮะผับคริสตัลทอง
หล่อนี่พบยี่สิบห้าอ่ายี่สิบเอ็ดคนนะครับเป็นผับคริสตันทองหล่ออยู่ซอยทองหล่อ
นะครับ เป็นนักท่องเที่ยว สิบเอ็ด พนักงาน เจ็ด มีผู้สัมผัสอีกสาม
นะครับ ส่วนร้านบ้านพหลคาเฟ่แอนด์บาร์จตุจักร พบสามคนนะครับผู้
บาบาบาทองหล่อ แล้วก็ ดอลลาร์แบงคอกนะครับพบห้านะฮะเป็นนัก
ท่องเที่ยวสี่ผู้สัมผัสหนึ่ง แล้วก็มีคัสเซกมิวสิกบาร์กับ ผับอีก
ผับหนึ่งนะฮะ อันนี้พบนักท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ มีห้างนะครับเป็นห้างแถวสุขุมวิทนะครับ
นี่ก็เจออีกสองเป็นนักท่องเที่ยวนะครับนี่เป็นในกรุงเทพนะฮะ
ที่เป็นกลุ่มก้อนจากผับสถานบันเทิงย่านทองหล่อแล้วก็กระจายไป
วันนี้ชนบุรีบอกว่าโอ้โหชนบุรีนี่ พบผู้ป่วยรวดเดียวเนี่ย
วันนี้ยี่สิบสามคนนะฮะ เป็นคลัสเตอร์หรือว่ากลุ่มก้อนจากคริสตันผับ พุ่งเลยนะ
ที่ทองหล่อค่ะทองหล่อซอยยี่สิบห้าโอ้โห
นี่ฮะจังหวัดชนบุรีบอกว่าพบนะครับยี่สิบสามคนนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เป็นทั้งผู้ที่ไปสัมผัสเกี่ยวข้องกับร้านคริสตันผับในกรุงเทพ
เป็นพนักงานก็มีนะครับนี่ฮะตัวเลขตามหน้าจอเลยนะครับ
ทั้งคนไทยแล้วก็มีคนญี่ปุ่นด้วยนะครับมีสถานบันเทิงบาบาผับที่กรุงเทพด้วยนะครับ
มีผู้ที่เดินทางกลับจากสมุทรสาครด้วย จากการไปงานมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับ
งานมอเตอร์โชว์ที่ไปงานมาแล้วก็พบผู้ติดเชื้อด้วย โอ้โหนี่ฮะตอนนี้เป็นกลุ่มก้อน ค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูตัวเลขไปนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องคุยกันในวันนี้
ใช่ค่ะ ว่ากลุ่มก้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นใหม่อีกแล้วถ้ายังจำได้เนี่ยตอนที่เราเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในครั้งแรกเลยระลอกแรกเลยอะ ตอนนั้นเนี่ย ก็มาจากสนามมวยลุมพินี ค่ะ ใช่ค่ะไปดูมวยกัน
แล้วก็มีกลุ่มผู้ที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงที่ทองหล่อ ใช่ไหมฮะแต่ตอนนั้นสถานบันเทิงย่านทองหล่ออาจจะยังไม่เยอะ นะ ใช่ค่ะ อืม
ระลอกใหม่ ซึ่งสบคกับรัฐบาลบอกว่าเรียกว่าระลอกใหม่นะฮะไม่เรียกไม่เรียกระบาดครั้งที่สองนะ ค่ะ ค่ะ
ระลอกใหม่เนี่ยเป็นตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร ค่ะ ก็มีเรื่องของการไปเที่ยวผับทองหล่ออะไร ตอนนั้นก็มีบ้างนิดๆหน่อย
ปลายค่ะแต่ว่าหลักหลักเนี่ยจะอยู่ที่ตลาดกลางกุ้งมากกว่า เต็มเต็มเลย แต่ตอนเนี้ย นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นต้องมาไล่กันแล้วล่ะเอาอย่างคนที่เขาทำงานในย่านทองหล่อในผับทองหล่อเนี่ย
ผลตรวจเธอออกมาพบว่าเธอติดโควิด สิบเก้า ก็เป็นการบอกขอโทษทุกคนแล้วก็คอยอัปเดตนะคะว่า
ตอนนี้เธออยู่ที่โรงพยาบาลแล้วกักตัวแล้วกำลังรักษาตัวอยู่
เธอบอกว่าเธออยู่ที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะคะ
ก็ชี้แจงว่าเข้าตรวจโรงพยาบาลรัฐตรวจที่ไหนก็จะรักษาที่นั่นหรือว่าจะเป็นที่เครือข่ายนะคะ
แจงไทม์ไลน์ของตัวเองด้วยว่าเธอไปที่ไหนมาบ้างอะฟังกันนะคะ
เธอบอกเธอไปสถานบันเทิงสามแห่งด้วยกันในย่านทองหล่อ
เริ่มจาก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ น้องฟ้าใสบอกว่าเธอก็ไปทำงานที่คริสตัลคลับ
จากนั้น ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มีนาคมนะคะ ก็ไปทำงานที่คริสตัลคลับที่ทองหล่อ ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมเริ่มมีอาการครั้งแรกเลยคือไข้ขึ้นตอนกลางคืน
เธอก็คิดว่าสงสัยคงพักผ่อนน้อยเพราะว่าทำงานติดกันมาสี่ห้าวันแล้ว
จนกระทั่งสามสิบเอ็ดมีนาคมไข้เริ่มลดลงแล้วไม่มีอาการแล้ว
เมษายนก็เลยไปตรวจแล้วก็อยู่แต่ที่ห้องไม่ได้ออกไปไหน
จนกระทั่งรู้ผลว่าติดโควิด สิบเก้า ห้า เมษายนนะคะ
แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ตอนนี้คือกักตัวอยู่ด้วยกันที่โรงพยาบาล
คือไปรักษาตัวพร้อมกันเลย รักษาแล้วอยู่ด้วยกันที่เนี่ยโรงพยาบาลเนี้ยที่เดียวกันเลยสองคน ไปรักษาแล้ว
แต่ว่ากลุ่มก้อนในการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยก็หลายสิบคนนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าโอ้โหถ้าดูจากจุดศูนย์กลางที่สถานที่ท่องเที่ยวทองหล่อเนี่ย
ครับท่านผู้ชมครับคือเมื่อสักครู่นี้เราให้เห็นภาพเนี่ยเป็นภาพคือตอนนี้ต้องปิดแล้วล่ะนะ
วันนี้ก็ต้องปิดก่อนนะครับในพื้นที่ของกรุงเทพนะครับ
คำถามก็คือว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยผับตรงนี้เนี่ย
โอ้โห คือมีข่าวว่ามีรัฐมนตรี ไปเที่ยวคนหนึ่งนะ
บุคคลระดับรัฐมนตรีไปเที่ยว แล้วทำไมไม่กักตัว ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยมีพนักงานในร้านเนี่ยเป็น พี อาร์ ของร้านเนี่ย
เขาติดโควิดคนอื่นเนี่ยเขายังต้องไปกักตรงกักตัวไปตรวจอะไรกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
อันนี้เป็นรายงานข่าวเป็นกระแสข่าวนะ
กระแสข่าวเนี่ยไปถึงนู่นนะฮะ ระบุชื่อรัฐมนตรีเลยนะ
ใช่คือเขาบอกว่าโอ้โหแบบระบุตำแหน่งอะ
ว่าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหน แล้วก็ ระบุชื่อวันนี้ท่านออกมา
ท่านออกมาปฏิเสธแล้วนะคือระบุชื่อบอกนี่ฮะบอกคือนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอนะครับ ท่านศักดิ์สยามนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ
ไปเที่ยวผับทองหล่อมีบุคคลระดับรัฐมนตรีก็ไปเที่ยวด้วย
แต่รัฐมนตรีไม่ยอมกักตัวยังไปประชุมคอรมออีก
ท่านศักดิ์สยามยืนยันนะครับบอกไม่ใช่เลย
คือสายสายหน้าเลยบอกขอปฏิเสธเลยว่าไม่ใช่
ผมไม่ใช่เลยแล้วก็ไม่เคยไปด้วย
คือถ้าไปเนี่ยป่านี้เนี่ยแล้วติดโควิดอะไรขึ้นมาจริงเนี่ยป่านี้ร่วงไปแล้วมั้ง

ใช่ยืนยันว่าตอนนี้ร่างกายยังแข็งแรงดี
ที่สำคัญไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้ามาแล้วฉีดครบสองโดสแล้วด้วย
นะครับ อ่า ครบแล้วเหรอคะ ฉีดไวเหมือนกันนะ
ครับถามว่าเอาแล้วที่ประชุมคอลโมเขาแสดงความเป็นห่วงผู้สอบถามอะไรกันไหม
ท่านบอกไม่ได้ถามอะไรเพราะว่าคือตั้งแต่มันเกิดกระแสข่าวอะไรขึ้นมาเนี่ย
นี่ยังไม่มีการประชุมคอลโมเลยวันนี้วันอังคารใช่ไหม
ก็วันหยุดราชการก็ไม่ได้ประชุมนะครับ
ส่วนใครจะปล่อยข่าวจะมีเจตนาอะไรยังไงเนี่ย

ก็ลองลองดูลองให้อาจจะให้ดูความฟิตดูอะไรพวกนี้ อ๋อเหรอ ถ้าไปก็ร่วงแล้วตอนนี้

ยันว่าเราไม่ได้ไปแล้วอย่างนี้เนี่ยทราบไหมคะว่ามีการปล่อยข่าวหรือว่าข่าวออกมาได้ยังไง
ทราบไหมครับว่ามีการปล่อยข่าวหรือว่าข่าวหลุดออกมาได้ยังไงแล้วในที่ประชุม
ครมมีการพูดถึงกรณีนี้ไหมครับ
ประชุมไป
และร่างกายก็ยังปกติพรุ่งนี้ก็รับวัคซีน
ครั้งที่สองแล้ว ครบสองโดส

แล้วก็กระจายเป็นกลุ่มก้อนในครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะคนก็ถามคนนี้อู้ผับนี้เป็นยังไงอะ
คือหลายคนถามมีคนตั้งเฟซบุ๊กสเตตัสถามเยอะมากว่า
คริสตัลคลับทองหล่อเนี่ยเป็นธุรกิจแบบไหนเหรอครับ
เพราะว่าคือได้ยินข่าวว่า

มันเป็นที่เที่ยวแบบไหนเหรอใช้คำนี้ละกัน

นี่ค่ะคือลักษณะก็เหมือนกับเวลาไปเที่ยวเทคเที่ยวผับอะไรโดยทั่วไป
แต่ว่าที่นี่เนี่ยอาจจะมีลักษณะมีพนักงานต้อนรับ

มีน้องมาคอยต้อนรับพูดคุยกัน
ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับเราไปดูจากสังคมออนไลน์ต่างเนี่ย
เขาบอกว่างานวันเดียวเนี่ยรับเงินเนี่ยโอ้โห
คือรายได้นี่ดีทีเดียวนะฮะ
เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะฮะภาพที่หน้าเฟซบุ๊กของเขานะครับ
อย่างเช่นบอกปังมากทำงานวันเดียวได้ห้าหมื่นก็มี
เนี่ยหรือว่านี่กี่วันเนี่ย แปดวันแสนสอง
เพราะว่าพนักงานที่มาทำงานในร้านเนี่ยก็ลูกค้าเขาระดับไฮโซใช่ไหมฮะ
คนมีสตางค์ คือทางร้านโปรโมทร้านตัวเองไว้แบบนั้น
ประมาณอย่างนั้นแต่เข้าไปเนี่ยไม่รู้นะผมก็ไม่เคยไปก็ไม่รู้เขายังไง

จริงคือคุณดูเนี่ยคือถ้าเข้าไปเนี่ยเขาจะต้องมีพนักงานสาวใช่ไหม
แล้วก็เขาก็จะมานั่งคุยกับบรรดาแขกที่เข้ามาใช้บริการในร้านนั่งดื่ม
แอลกอฮอล์ทานอาหารอะไรก็ว่ากันไปเขาจะได้เป็นพนักงานได้เป็นริ้งไปเป็นแก้วอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ
อย่างนี้เขาการันตีเห็นไหมป้ายรับสมัครพนักงานเขาเนี่ย
รีวิวรายได้แปดวันหลักแสน
อ่าเห็นไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพแผ่นอื่นอื่นต่อใช่ไหมฮะ
เหมือนกับเป็นชุดของของพนักงานที่เขาทำงานด้านใน
อาจจะเป็นอย่างนั้นเห็นไหมมีโลโก้ของร้านเขา
อันนี้ที่เขาส่งต่อกันทางสังคมออนไลน์ในวันนี้นะ
เพราะเขาเกิดคำถามว่าเออแล้วมันไปติดแบบไหนอะไรยังไง
ก็อาจจะเพราะว่ามีลักษณะการแต่งตัวแบบนี้หรือเปล่า
ความใกล้ชิดอะไรต่างนานาหรือเปล่าอันนี้ ก็ไม่รู้นะครับ ค่ะ
คือถ้าถามว่าเปิดมากี่ปีเพิ่งเปิดมาสองปีนะ
เป็นสถานบันเทิงที่ถือว่าได้รับความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวยามราตรี ค่ะ
กระดับไฮโซแขก วี ไอ พี คนที่แบบต้องมีฐานะหน่อยนะ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูงใช่ไหม อืม มีชาวต่างชาติอย่างเนี้ย
หรือว่าเอ๊ะ สมาชิกอะไรอย่างนี้ไหม ก็เข้าไปได้เข้าไปได้นะ
อ๋อ นะแต่ว่าเป็น เป็นอันนี้ตามที่เขาให้ข้อมูลไว้ ว่าไม่เคยไปไงคุณภาค อ๋อโอเค
เป็นสมาชิกก็มีนะครับคือถ้าดูจากภาพโปรโมทของร้านเขานะฮะ
ค่ะเข้าไปด้านในเนี่ยมันจะมีห้องแบบเป็นห้องใหญ่ใหญ่
ห้องโถงเยอะหลายห้องนะครับมีสาวเป็นพริตตี้มาให้บริการ
หรือว่าสาวพีอาร์นะครับ คือการใช้บริการเนี่ย
จะต้องซื้อเครื่องดื่มให้กับสาวพริตตี้หรือ พี อาร์ เนี่ย หนึ่ง หนึ่งริ้งหรือว่าหนึ่งแก้ว
ค่ะ ดิ้งหนึ่งก็สี่ร้อยยี่สิบบาทนะฮะ แต่มีพนักงานบางคนเคยให้ข้อมูลว่า
คืนนึงเนี่ยสามารถทำดริ้งก็คือมีลูกค้าเนี่ยซื้อดริ้งให้เพื่อให้มานั่งพูดคุยด้วยเนี่ย
ถึงคืนละห้าร้อยดริ้ง ห้าร้อยดริ้งดริ้งละสี่ร้อยยี่สิบ
คำนวณเงินแล้วเนี่ย คือเราไม่รู้ว่าทางร้านเขาจะจะหักเท่าไหร่อะไรยังไง
ร้านคริสตันทองหล่อเนี่ยถ้าจะเป็นสมาชิกเป็น member นะครับ
ตามที่เขาให้ข้อมูลเอาไว้นะครับเริ่มต้นเนี่ยสองหมื่นบาทนะฮะ
มีลดราคาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็มี
ราคาค่า การใช้บริการของเขาแบบนั้นแบบนี้ค่าอาหารค่าเครื่องดื่ม
เนี่ยฮะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ผับและสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
ซึ่งมีคำถามว่าเอาแล้วเวลาที่คุณเปิดกันเนี่ย
ก็ไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมก็เปิดตามกฎหมาย
ใช่ไหมฮะตามที่เขาอนุญาตให้เปิดจะเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ผู้เข้าไปใช้บริการมีอายุเท่าไหร่ มีอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่มีปัญหา
แต่ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ย เวลาเข้าไปใช้บริการกันแล้วเนี่ย
มาตรการในการป้องกันต่างเนี่ย มันสามารถป้องกันกันได้แบบเข้มงวดขนาดไหนอะไรยังไง
นั่นน่ะสิถ้าสมมุติว่ามีการแบบดื่มกันอะไรอย่างนี้เอ๊ะแก้วแก้วเดียวกันไหม
หรือคนละแก้วห้าร้อยดริ้งต่อคืนนี่คือแก้วเดียวกันหมดเลยหรือเปลี่ยนกันไปหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ว่ามีข่าวบอกว่าเขาไปติดโควิดที่งานมอเตอร์โชว์ใช่ไหม
ลุกฮือกันเลยค่ะแบบเอายังไงฉันก็ไปดูโปรโมชั่นรถมานะหลายคนก็ไปงานมอเตอร์โชว์มาเพราะก็รอกันอยู่นะคะ
บอกว่าข่าวที่บอกว่าเธอติดโควิดสิบเก้าแล้วเธอไปมอเตอร์โชว์เนี่ย
ติดจากงานมอเตอร์โชว์ไปทำงานที่มอเตอร์โชว์
ไทม์ไลน์จากเธอเองดีกว่าชัดเจนที่สุดครับคือเธอเนี่ยนะคะ
ทองหล่อ อ่าเอาขออภัยตรงนี้น่าจะเป็นย่านรัชดาท็อปวันเนี่ย ไปที่ร้านนี้
เออไปติดจากเพื่อนครับไม่ได้ติดที่งานมอเตอร์โชว์อืม
แล้วเธอไปเจอเพื่อนคือสามสิบเอ็ดมีนาคมแล้วเธอรู้ผลว่าเธอติดโควิดเนี่ย
สามเมษายนเธอบอกว่าเธอไปทำงานที่มอเตอร์โชว์จริง
ไปทุกวัน ยี่สิบสี่ถึงสี่ เมษายนเนี่ยตอนแรกทุกคนบอกว่าเธอไป ยี่สิบสี่ มีนาคมถึงสี่ เมษายนใช่ไหม
บอกไม่ใช่ไปทำงานจริงแต่หลังจากสามสิบเอ็ดมีนาคม
ไม่ได้เข้าไปงานมอเตอร์โชว์เลย คือ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เนี่ยไป อืม
แต่สามสิบเอ็ดไม่ได้เข้าไปเลยนะคะเพราะเธอไปสัมผัสผู้ติดเชื้อวันที่สามสิบเอ็ดที่ท็อปวันคลับ
ซึ่งทีมข่าวเราก็ไปเช็คกับเธออีกทีหนึ่งด้วยนะ แล้วเธอมาเธอมารู้ผลว่าติดเชื้อคือสามเมษา สามเมษายน
แล้วก็ไปเช็คกับเธอแล้วเธอบอกว่าเธอไม่ได้ไปงานมอเตอร์โชว์หลังสามสิบเอ็ดมีนาคมเลย
ครับอ่าก็อันนี้ในส่วนของของน้องคนนี้เขานะ ใช่ค่ะ
ว่าพริตตี้มอเตอร์โชว์ที่มีข่าวเนี่ยรู้สึกวันนี้จะมีอยู่สองคนมั้ง ใช่มีอีกคนนึงเหมือนกันนะคะที่ก็ออกมาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเองเหมือนกันนะคะว่าเธอตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วเธอก็ไปทำงานที่มอเตอร์โชว์ด้วย ครับ อืม อ่าท่านผู้ชมครับทีนี้ แหมก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของสถานบันเทิงต่างๆจะเป็นผับเป็นโรงแรมเป็นคลับหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะย่านไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะย่านทองหล่อเนี่ย มันก็มีผู้คนหลากหลายอาชีพ ค่ะ
ที่เขาก็ทำงานทำมาหากินกันอยู่ที่นั่นไม่ใช่แค่ผู้ที่ไปใช้บริการหรือว่าน้องที่เป็นพริตตี้เป็น พี อาร์ เท่านั้นนะฮะ
พนักงานเสิร์ฟนะ หรือว่านักดนตรีนักร้องนี่ก็มีนะครับ
เอาเป็นว่าอย่างตอนนี้ที่ต้องปิดไปสามเขตในกรุงเทพที่เขาล็อกโซนเนี่ยนะฮะ คลองเตยนะครับ
ทวีวัฒนาแล้วก็บางแคด้วยเนี่ย สั่งปิดสถานบันเทิงในพื้นที่ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบหกแห่ง
นี่นะครับอ่าเขตวัฒนานะครับท่านผู้ชมครับเขตคลองเตยเนี่ยปิดเจ็ดสิบห้า
วัฒนาแปดสิบเอ็ดบางแคเนี่ยปิดสี่สิบแห่งรวมหนึ่งร้อยเก้าสิบหกแห่งนะครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ตอนที่เขาให้เปิดได้ละคลายล็อก
หลังจากที่มีเรื่องของระลอกใหม่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครแล้วเริ่มคลายล็อกกัน
ก็เริ่มกลับมาเปิดกันตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดอะไรก็ว่ากันไป
แต่พอมีปัญหาตอนนี้กลุ่มก้อนคลัสเตอร์สถานบันเทิงและโรงแรมย่านทองหล่อนะครับ
บุคคลในแวดวงบันเทิงศิลปินดารานักร้องเนี่ย
ต้องออกมาประกาศเรื่องการกักตัวกันเยอะแยะเลยนะฮะ ค่ะ
อย่างคุณโอ๊ตปราโมทนักร้องชื่อดังนะครับ
ออกมาประกาศกักตัวเองสิบสี่วัน เพราะไปร้องเพลงที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในย่านทองหล่อ
เมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคม นี่นะครับ มีนักร้องสาวชื่อดังดาเอ็นโดฟิน
คุณดาเอ็นโดฟินเนี่ยไม่ได้ไปแต่ว่ามีทีมงานของเธอในวงเธอเนี่ยหนึ่งคน
ไปติดเชื้อโควิดสิบเก้าซึ่งอาจจะมาจากการไปเล่นไปแสดงที่ทองหล่อ ค่ะ
ผลเนี่ยออกมาคือคุณดากับแฟนนุ่มไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
แต่ขอกักตัวสิบสี่วันเพื่อความสบายใจและเป็นไปตามขั้นตอนนะฮะ
มีสองหนุ่มเวย์กับขันเงินไทเทเนียมประกาศขอกักตัวสิบสี่วันเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ไปตรวจหาเชื้อนะครับหลังจากที่ได้รับแจ้งจากร้าน
เมื่อสองเมษายนว่ามีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่นี่
ก็ประกาศกักตัวเรียบร้อยตอนนี้ไปตรวจแล้วนะฮะ
แล้วก็ขอเลื่อนการแสดงที่อุดรธานีไปก่อนตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการรอผลตรวจนะฮะ
คุณเวย์กับคุณขันเงินไทเทเนียม มีอีกนักร้องหนุ่มนะฮะ
แล้วก็ พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่นั่น เป็นหนึ่งในคนที่มาร่วมงานในวันนั้น
ก็เลยต้องขอกักตัวนะฮะโพสต์ล่าสุดของนักแสดงหนุ่มอีกคนนึงคือ
ปีโป้ นัชพันธ์นะครับบอกว่าไปร่วมงานที่โรงแรม
แล้วมีคนติดโควิดสิบเก้าไปที่นั่นตอนนี้ก็เลยต้องกักตัวสิบสี่วันและไปตรวจเรียบร้อยแล้ว
กำลังรอผลอยู่นะครับสำหรับปีโป้นะครับ
ส่วนอีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกว่าสะเทือนวงการบันเทิงแบบหนักเลยนะคะ
ก็คือกองละครสงครามดอกไม้ค่ะเพราะว่ามีหนึ่งในนักแสดงตัวประกอบที่ชื่อสายแก้ว
ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่าเธอติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็แจ้งไทม์ไลน์ของตัวเองว่าไปเล่นละครเรื่องเลือดเจ้าพระยามาวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
แล้วก็มารับบทเล่นเป็นเลขาของคุณลูกเกดเมธินี ครับ
หลังจากนั้นนะคะพอรู้ข่าวพอน้องคนนี้เนี่ยเขาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าเขาติดโควิด สิบเก้า
คนในกองไม่มีใครนิ่งนอนใจนะคะทุกคนเคลื่อนไหวทันทีเลย
เริ่มจากคุณลูกเกดเมธินีคุณพิมซอนย่าคุณตุ๊กเดือนเต็มนะคะทุกคนไปโรงพยาบาลตรวจหาเชื้อกันทันที
และช่วงเช้าที่ผ่านมามีจดหมายชี้แจงจากกองละครด้วยนะคะว่า
เพื่อป้องกันข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจึงขอยืนยันว่าน้องนักแสดงสมทบที่มาร่วมงานกองละคร ยี่สิบสาม มีนาคมเนี่ย
ไปพบผู้ติดเชื้อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ซึ่งเป็นวันหลังจากที่มาร่วมงานในกองละครสงครามดอกไม้แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันระยะเวลามันเหลื่อมล้ำกันแน่นอน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความสบายใจทุกคนในกองละครไปตรวจหาเชื้อเรียบร้อยแล้วแล้วก็ระงับการถ่ายทำ
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มนะคะก็ต้องใช้คำว่าอีกแล้วเลยถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้คนในวงการบันเทิงแรกๆเลยเหมือนกันที่ออกมาบอกว่าติดโควิด สิบเก้า คือเนี่ยค่ะ
น้องแพรวานิชาพัฒน์หรือแพรวารักติดไซเรนนะคะ คราวนี้ค่ะ หนักกว่าคือผู้บริหารค่ายนาดาวค่ะ ออกมาบอกเลยว่าตัวเองติดโควิด สิบเก้า นะคะ
เป็นเนี่ยค่ะเป็นการชี้แจงผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวเลยนะคะโพสต์เอาไว้เลยบอกว่ามีอาการตั้งแต่ตั้งแต่สี่เมษายน
แล้วก็พอไปตรวจก็พบว่าติดเชื้อห้าเมษายนไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วแต่โอ้โหไทม์ไลน์เนี่ยนะ
เนี่ยนี่ค่ะคือคนนี้นะคะไทม์ไลน์นี่นะคะยี่สิบเก้ามีนาคมถึงห้าเมษายนนะคะไล่ไปเลย
เริ่มจาก สามสิบเอ็ด มีนาคม ไปประชุมและทานข้าวที่ร้านอาหารคาเซ็ตสาขาเอกมัย
ส่งผลเป็นวงกว้างเหมือนกันนะนักแสดงเอ่ยทีมงานบางส่วนเอ่ยต้องไปตรวจเชื้อกักตัวกันทันที
แล้วก็นักแสดงที่ใกล้ชิดกับผู้บริหารท่านนี้เนี่ย
ตรวจหาเชื้อแล้วก็กักตัวสิบสี่วันด้วยนะคะครับซึ่ง
ล่าสุดเนี่ยทางบริษัทมีการ
สำหรับดารานักแสดงที่เข้าข่ายมีใครบ้างก็ตามที่เราขึ้นหน้าจอเลย
ธนภพไปตรวจแล้วไม่พบเชื้อ
แล้วก็คือจะเห็นภาพเลยว่าแบบถอดเสื้อ
แล้วก็หน้ากากหน้ากากอนามัยต้องสวมไว้ที่คาง

เขาให้ถอดหน้ากากอนามัยกันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ

งานอีเวนต์เดียวกันกับผู้บริหารนาดาวที่ว่าติดโควิดด้วย
แม้จะไม่ได้ใกล้ชิดกันแต่ต้นสังกัดก็โพสต์นะคะ
ว่าทั้งคู่ก็ไปตรวจหาเชื้อแล้วแล้วก็ขอกักตัวสิบสี่วันแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
นี่เขาก็มีแถลงชี้แจงอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ

บอกขอประกาศตัวกักตัวสิบสี่วันนะครับ
หลังจากไปทริปทะเลที่เกาะกูดจังหวัดตราดห้าเมษา
แล้วได้ไปเจอกับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปตรวจมาแล้วผลเป็นลบนะฮะ
แต่จะกักตัวสิบสี่วันนะครับ
เมษาเนี่ยจะไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อครบกำหนดนะครับ
วันนี้วันแรกที่กักตัวที่คอนโด
เธอบอกว่าเอาจริงนะ ที่เธอเสี่ยงเนี่ย
เพราะเพื่อนที่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันเนี่ย

เดี๋ยวฟังเสียงนะฮะ
ว่าเขาน่าจะไปที่เขาเรียกว่าอะไรนะ

มีพี่คนนึงเป็นรุ่นพี่คนนึงซึ่งไปทองหล่อมา

คือทีมแก๊งนี้จริงพวกแอร์ไปกันประมาณยี่สิบคนเลยแม่
ทุกอย่างมันเริ่มกลับมาเปิดอะไรอย่างนี้
วางเดอะเฟสนะครับโพสต์บอกว่าไปงานที่มีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าก็ไป
ตรวจและขอกักตัวสิบสี่วันเหมือนกันนะ
ครับดาราสาวจันจิจันจิราแฟนของพระเอกดังมาริโอก็ขอกักตัวสิบสี่วันเพราะคนใกล้ชิดติดโควิดสิบเก้านะวันนี้ก็เลยไม่ได้ไปบวงสรวงละครมักกะลีที่รักนะฮะ ค่ะ
ตอนนี้คุณสแตมบอกว่ารอผลอยู่ค่ะผลออกมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอคุณสแตมเขาโพสต์ก่อนก็แล้วกัน
เพราะว่าผลของคุณสแตมเนี่ยออกมาแล้ว ว่าผลการตรวจโควิดสิบเก้าเนี่ยเป็นยังไง
แต่เพื่อความชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวรอจากโพสต์ที่คุณสแตมบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะโพสต์เนี่ยในสังคมออนไลน์ส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ แต่เบื้องต้นจากที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เนี่ยจากการระบาด
ยังอาจจะไม่ใช่ระลอกสามแต่ว่าจากที่มีการระบาดแพร่กระจายเป็นวงกว้างเนี่ยนะคะ
มติคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครสั่งปิดสถานบันเทิงเลยนะคะ
ครับ ปิดสถานบันเทิงสามเขตสิบสี่วันค่ะส่วนเขตอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะพิจารณาเป็นแห่งแห่งไป
โดยเป็นมติจากคณะกรรมการแล้วก็มีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรทมเป็นคนแถลงนะคะ
หลังจากที่เป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรทมบอกว่า
มีมติแล้วให้ปิดสถานบันเทิงในกรุงเทพสามเขตรวมหนึ่งร้อยเก้าสิบหกแห่ง ครับ
เป็นเขตคลองเตย เจ็ดสิบห้า แห่ง วัฒนา แปดสิบเอ็ด แห่ง บางแค สี่สิบ แห่ง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อควบคุมโรคโควิด สิบเก้า สั่งปิดตั้งแต่วันนี้คือวันที่ หก เมษายน
ไปจนถึงสิบเก้าเมษายนนะคะครับส่วนพื้นที่อื่นถ้ามีการติดเชื้อที่ร้านไหน
สั่งปิดเป็นรายรายไปค่ะแล้วก็จะรอดูสถานการณ์อีกครั้งด้วย
เพื่อพิจารณาต่อไปย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่การล็อกดาวน์
เป็นแค่การล็อกโซน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเจอผู้ติดเชื้อครับ
กระจายในวงกว้างขึ้นก็จะเร่งออกมาตรการ
ที่มาตรการใหญ่ของสวบคที่จะประชุมกันวันพรุ่งนี้
แล้วก็ค่อยจะมาปรับตามให้เป็นแนวทางเดียวกัน
ส่วนนี้เป็นภาพที่วันนี้ผู้ว่ากรทมไปตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีน
ป้องกันโควิดสิบเก้าให้กับกลุ่มเสี่ยงในเขตพื้นที่เขตวัฒนานะฮะเขตผับทองหล่อครับ
เพราะว่าเป็นกลุ่มก้อนที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็นำวัคซีนเนี่ยไปฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ไปตรวจคัดกรองหาผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือย่านทองหล่อเนี่ยพอมีกลุ่มก้อนตรงนี้เกิดขึ้น

วันนี้ได้นำวัคซีน สี่พันสองร้อย โดสนะฮะ
ก็จะฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยง สองพันหนึ่งร้อย คน
ไปฉีดที่นั่นนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะวันนี้นะครับ
ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นภาพที่
ผู้ว่ากอทมเนี่ยไปตรวจเรื่องของวัคซีนนะครับ
เอานายอนุทินชาญวิรากูลรองนายมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้
ได้ออกมาพูดถึงเรื่องการเดินทางช่วงสงคราน

ว่าตกลงเอาสงการจะหยุดยาวด้วยจะยังไงกัน

คจะประกาศพื้นที่เสี่ยงอย่างพื้นที่สีแดงเนี่ย
เพราะว่ามีกลุ่มก้อนอย่างกรุงเทพเนี่ยจะเป็นพื้นที่สีแดง

แล้วถ้าหยุดงานหลายวันแล้วพื้นที่สีแดงจะกลับไปเยี่ยมบ้าน

ทำได้ไหมอันนั้นน่ะต้องไปกักตัวที่นู่นไหม
หรือจะเดินทางอะไรกันได้หรือเปล่าสงคราน
เดี๋ยวฟังท่านรัฐมนตรีนะครับ เรากักตัวเฉพาะคนที่ติดเชื้อ กักตัวเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงสูงนั่นเองต้องช่วยกันว่าอย่าเพิ่งรักสนุกจนเกินไปไง ใช่ไหมเรา เรา เราก็เห็นว่ามันมาจากตรงไหนตอนนี้ เราก็คิด
ว่าโอเค การแยกภาชนะกันอะไรกันก็พอไหวปรากฏว่าหลังๆเนี่ยไม้คนเหล้าเนี่ยยังทำให้ติดโควิดได้เลยนะต่อให้เราแยกแก้วแยกขวดแต่ว่าเราใช้น้ำแข็งถังเดียวกัน

พอแก้วที่สองที่สามมันก็เชื้อก็อยู่ในนั้น

มีเราเราจะไม่ตื่นตัวก็ไม่ได้นะ
ที่ผับที่ทองหล่อเนี่ย
ใช่ไหมสองร้อยสี่สิบคนติดไปตั้งร้อยสี่สิบแปดคนแบบนี้เนี่ย
อย่างนี้ต้องถือว่าไม่ได้แล้ว

พื้นที่ไหนประกาศเป็นพื้นที่สีแดง
ว่าพื้นที่ต้องระวังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

แต่คุณไปถึงเนี่ยคือไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปสั่งสรรค
กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัวช่วงสงครานจริง
ใช่ค่ะก็คือกาดห้ามตกเด็ดขาดเลยนะคะคุณผู้ชม